สรรเสริญเยินยอด้วยประโยคนี้ฮะ

เดี๋ยว

ก็เสียงท่อก็เสียงป้าคนเมื่อสักครู่ นี่แหละตัวแทนหมู่บ้านครับ เออ
ครับ โอ้คุณป้าพีชีพมากนะ ก็มาซะดังขนาดนี้
เดี๋ยวป้าเปิดเองได้ยินใช่ไหมคุณผู้ชม
คงไม่ต้องย้ำนะคงไม่ต้องทวนนะว่าเขาพูดว่าอะไร
ครับ แต่ว่าพอป้าบอกไปเบาๆหน่อยได้ไหมฝั่งไบเกอร์บอก
น้องฟังละกัน เขาสวนไปแบบนั้นนะครับ
ชาวเน็ตมาดูก็บอกว่าโอ้โหขอเป็นทีมป้าเลย
ขอเป็นทีมป้าหน่อย แฮชแท็กทีมป้า แฮชแท็กทีมป้า
เสียงป้าชัดเจนมากบางคนสงสัยว่าป่านนี้
บีดาของบรรดาใบเกอร์น่าจะสะดุ้งแล้วล่ะ
เฮือก เออสะดุ้งเฮือกเลยนะฮะโดนกล่าวถึงไปขนาดนั้น
หรือบางคนก็บอกว่าหรือว่า
ใบเกอร์โดนคนที่บ้านไล่มาหรือเปล่า
ก็เลยออกมาขับบนถนนแบบนี้แล้วก็เสียงท่อดังด้วย

ไม่ควรจะไปสร้างความเดือดร้อนแบบนี้ให้กับคนอื่น
จริงค่ะ โดยเฉพาะท่อคุณเนี่ย
ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าท่อคุณมันทำมาดังไปทะลวงท่อมา

ถามชาวบ้านเขาหน่อยเขามีความสุขไหม
แล้วระวังเถอะวันหนึ่งจะไม่ใช่แค่เสียงกลด่า
คนที่ทนไม่ไหวจริงอาจจะถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน
ใช่อันนี้เรื่องบานปลายไปอีกนะคะ
มีคนให้กำลังใจคุณป้าเพียบเลย